ที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมเขาอนุรักษ์และสืบสารประเพณีโบราณลากพระทางน้ำหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
พุทธศาสนิกชนไปร่วมกันเยอะเลย ที่นี่คือคลองคีรีวงข้างวัดพัทธเสมาตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยวจากทุกที่เลยนะมาร่วมประเพณีลากพระทางน้ำหรือชักพระในวันออกพรรษาปีหกหกนี่แหละค่ะ
เป็นประเพณีโบราณที่ชาวบ้านเขาสืบสารมายาวนานแล้วก็ว่ากันว่านี่คือหนึ่งเดียวในโลกนะ
ไปดูในขบวนหน่อยค่ะพระพุทธรูปบนเรือหรือบุษบกเนี่ยนะคะจะเป็นพระพุทธรูปโบราณประจำวัด
มีตำนานเรื่องเล่ามาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาว่าตอนนี้นะกำลังสร้างพระ
ก็ตอนที่กำลังสร้างพระเนี่ยมีเทวดามาช่วยหล่อพระด้วย
ซึ่งถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากใครมาบนบานมาขอพรก็มักจะประสบความสำเร็จสุขสมหวังกันไป
อืมชาวบ้านก็เลยจัดงานสมโพธิเป็นประจำขึ้นทุกปีนะก็ต้องอาศัยความสมัครสมานสามัคคีนะในการทำขบวนเห็นไหม
โหลากพระทางน้ำมันต้องใช้ทั้งแรง
จ้า และไปต่อที่จังหวัดปราจีนบุรีประชาชนนับพันเลยนะมาร่วมพิธี ลอยไฟขอขมาพระแม่คงคาครับ
ที่นี่ฮะคือวัดศิกขวัฒนารามหรือบ้านส่งตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
นี่ทางวัดนะเขาจัดพิธีลอยไฟหรือเรียกว่าลอยประทีบฮะ
เพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์ขออโหสิกรรมและขอขมาสายน้ำพระแม่คงคานั่นเอง
ซึ่งก็มีประชาชนนับพันร่วมพิธีในงานนี้ในการทำบุญลอยไฟสะดอกเคราะห์
และไม่พลาดหรอกครับไหนก็มาแล้วเนาะส่องขันน้ำมนต์กันหน่อย
ก็แล้วแต่ใครจะเห็นอะไรอันนี้ในช่วงการทำพิธีนะจะเป็นลักษณะแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าไปส่องขันน้ำมนต์ตรงนี้แล้วเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น
เรียกได้กว้านซื้อลอตเตอรี่จนเกลี้ยงแผงก็ดีใจกับแม่ค้า
แต่จะได้โชคได้ลาบหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ
ทางเจ้าอาวาสท่านบอกว่าปีนี้เนี่ยจัดเป็นปีที่สองแล้วนะ
ปีนี้ใครไม่ทันเสียใจใส่เจียกันด้วย
เพราะปีหน้าก็สามารถเดินทางมากันได้ยังไงซะก็ว่ากันใหม่ปีหน้านะครับ
จ้าส่วนที่สุดท้ายจังหวัดตราดเขาทำหุ่นเปรตแห่ไปรอบเมืองเลยค่ะชาวบ้านเขามาทำบุญตักบาตรเทโวกันแบบนี้ที่วัดบุปผารามตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดงานตักบาตรเทโวนะคะมีประชาชนชาวตราดแล้วก็ชาวต่างชาติ
มาร่วมงานกันโหเขาบอกนับพันคนนะคะ
พากันนำข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้เอามาใส่บาทพระสงฆ์กันแบบคึกคักเลย
โดยมีท่านเจ้าอาวาสพระครูสุวรรณสารวิบูลย์กล่าวเหมือนให้พรกับประชาชนที่มาร่วมในงานบุญครั้งนี้
แล้วก็นำพระสงฆ์จำนวนอีกสามสิบสองรูปนะคะเดินรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากประชาชน
มาร่วมขบวนรับข้าวสารอาหารแห้งให้กับประชาชนอีกด้วยนี่ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ให้พรแบบนี้นะคะ
สาธุนะจ๊ะวันพระใหญ่ผ่านไป
สาธุสาธุร่วมบุญกันไปนะคะ